ช่วงนี้ตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองหน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองไทยเนี่ยนะ
ถ้าไม่นับสนามใหญ่นะสนามกอทม.
ผู้ว่ากอทมเนี่ยทุกคนจะรอฟังว่า
จะมีนโยบายแก้ปัญหารถติดยังไง
ขออภัยหัวเราะเลย เหมือนกับจะแก้ยาก ก็
มันก็แก้ยากแต่มันต้องแก้ให้ได้
เนี่ยรัฐบาลชุดนี้รัฐบาลของคอสชนะครับ
พลเอกประยุทธ์ก็ยังต้องพูดถึงเรื่องนี้นะฮะวันนี้เมื่อเช้าก็ถือว่าเป็น
รูหายใจให้กับคนกรุงเทพอีกหน่อยนึง
เพราะว่าอุโมงลอดแยกรัชโยธินก็เปิดให้ใช้บริการเรียบร้อยแล้ว
ปิดมาสองปีได้ช่วงก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับ
แล้ววันนี้ช่วงสักสิบโมงครึ่งที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็มีประชาคมวิจัยทั้งภาครัฐเอกชนและมหาวิทยาลัย
มาเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ได้กล่าวพูดถึงช่วงหนึ่งนะครับ
บอกว่าอยากฝากให้ไปช่วยคิดว่าจะแก้ปัญหาจราจรวันนี้ได้อย่างไร
เชื่อมต่อระบบมวลชนไฟเขียวไฟแดงจะทำยังไง
เมื่อตำรวจจราจรไปยืนตามจุดรถไม่ควรจะติด
แต่กลายเป็นว่าประชาชนวันนี้ไม่ต้องการตำรวจจราจร
เพราะยิ่งไปยืนรถยิ่งติดมีการร้องมาถึงตนว่า
อย่าให้ตำรวจจราจรไปยืนอย่างน้อยเขาทนได้ถ้ารถติดตามปกติ
แต่ไม่ใช่ติดนานกว่าเดิมเพราะตำรวจจราจร
เพราะฉะนั้นตำรวจจราจรไม่ต้องไปยืนให้นั่งอยู่ในป้อมเฉย
เวลาเกิดรถชนแล้วค่อยออกมา นี่นายกลุงตู่พูดอย่างนี้เลย

วันนี้ พอจราจรมาพับเนี่ยตรงนี้มันจะ
ต้องผ่านตลอดไอ้ตรงนี้มันติดอยู่นั่นน่ะ เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ต้องการ
ว่ามันติดก็โอเคแล้วแต่พอติดพอตำรวจมาติดนานกว่าเดิมเพราะไอ้นี่ก็จะมุ่งหวังไอ้เส้นนี้ให้โล่งโดย
ทางนี้ก็รอปิ๊บแล้วปิ๊บอีกนะไม่รู้ขี่ไฟเขียวไม่ได้กูไม่ได้ไปสักที มันก็โดนด่าตรงนี้แต่ตรงนี้ผ่านแล้วมัน
เป็นการบ้านช่วยคิดว่าจะแก้กันยังไง
มีคนบอกว่าใช้ไฟจราจรอัตโนมัติแบบต่างประเทศเขาไหม

เป็นใยแมงมุมมันต้องสอดคล้องต้องกันทุกแยกทุกมุม
แต่ว่าท่านนายกยอมรับว่าไม่ไหวมันแพง ก็ต้องไปหาทางอื่นในการช่วยกันแต่ผมกลัวอย่างหนึ่งกลัวของต่างประเทศมาใช้บ้านเรา ระบบมันจะรวนเจ๊งหมดเลย อืม ค่ะอืม
ไหมล่ะ เนี่ยแต่ท่านนายกบอกว่าถ้าทุกคนเคารพกฎจราจร แม้รถจะติดก็น่าจะพอยอมรับกันได้ไหมล่ะ
แต่ทุกคนเคารพกฎจราจรนะครับ
ไม่ใช่ไปขับรถป่ายซ้ายป่ายขวา
ขึ้นไปวิ่งบนทางเท้าย้อนสอน

ไหนจะเรื่องของการบริหารถนนเรื่องแหล่งน้ำ

ไปดูเรื่องการเมืองอื่นนะคะ

วันนี้เดินทางเข้าสอบปากคำที่สารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะคะ
นี่คือคดีร่วมกันฟอกเงินทุจริต
การปล่อยกู้สินเชื่อธนาคารกรุงไทย
เบื้องต้นปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหา

ถือว่าเป็นการให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก

จะไปนั่งเป็นแก่นนำพักไทยรักษาชาติ

แต่พร้อมที่จะเล่นการเมือง

เป็นลูกนายทักษิณชินวัฒน์ อ๋อจริงๆ
ตรงนี้ผมก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรครับแต่เอาง่ายๆว่าผมก็สนับสนุนพรรคที่ที่สนับสนุนประชาธิปไตยทุกพรรครักทุกคนที่สนับสนุนประชาธิปไตยครับส่วน
คนที่จะสืบทอดอำนาจเผด็จการนี้ผมก็ไม่ขอข้องเกี่ยวด้วยแค่นั้นเองครับตอนนี้ อย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ทั่วไปครับผมจริงๆผมพร้อมมาตั้งแต่ รู้ว่าเกิดเป็นลูกทักษิณแล้วครับผมพร้อมพร้อมตั้งตั้งตั้งแต่แรกแล้วครับตอนนี้
ก็คือขอดูจังหวะก่อนครับ
ครับ อันนี้มันรายละเอียดไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงตู่ยังไม่ตอบอะไรเลยครับรอลุงตู่ตอบก่อนก็ได้ครับผม

ไปดูพักอื่นกันบ้างนะคะช่วงนี้คึกคักนะคะ
นี่พักอนาคตใหม่ค่ะนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
หัวหน้าพักก็ลงพื้นที่ไปที่ปากซอยสันติภาพหลังวัดหัวลำโพงเป็นบ้านเกิด
แล้วก็เดินต่อไปที่เยาวราชก็มีคุณแม่นะคะนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ
มีพี่สาวมาร่วมเดินด้วยตลอดทางนะคะที่เดินไปเนี่ย
ทีมงานของพักอนาคตใหม่ก็ตะโกนนะธนาธรนายกคนใหม่
ขณะที่การเดินคารวะแผ่นดินรับสมัครสมาชิกพรรคของนายสุเทพเทือกสุบรรณ
แล้วก็พักรวมพลังประชาชาติไทยวันนี้เดินพบปะประชาชนรับสมัครสมาชิกพักที่ปราจินบุรี
แล้วเนี่ยฮะมีคนถ่ายภาพไว้ได้บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถือนกหวีดดักรอขบวนของนายสุเทพ
พอไปถึงก็ยื่นนกหวีดให้กับนายสุเทพคุยอะไรหน่อยนึงแล้วก็แยกย้ายออกมา
แล้วเขาก็โพสต์ลงในสังคมออนไลน์บอกว่ามีคนเอานกหวีดไปคืนลุงกำนัน
ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงเขาคุยอะไรกันเราก็ไม่รู้นะ
แต่คนที่เขาถ่ายไว้บอกว่าเนี่ยเอานกหวีดไปคืนลุงกำนัน